แฟนชาวไทยไม่ต้องห่วงว่าเขาจะหายไปไหน
ยังกลับมารับงานละครให้เมืองไทยอีกด้วย
รวมไปถึงอย่างที่คุณบอกเอาไว้ว่ามีอะไรนะ

นี่แหละยังคงลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง

สำหรับนักแสดงสาวชาวไทยคุณปอยตรีชดา
ก็เรียกได้ว่าเธอประสบความสำเร็จสูงเลยทีเดียว
ซึ่งในปีนี้ค่ะปอยบอกว่าจะมีผลงานภาพยนตร์จริง
ออกมาสู่สายตาแฟนด้วยอีกสองเรื่องค่ะ
ส่วนแฟนคลับชาวไทยไม่ต้องผิดหวัง
เพราะว่าเธอเนี่ยเตรียมบินกลับมาเปิดกล้องละคร
ที่ได้ตัดสินใจรับเล่นบทนำแบบเต็มตัวในเร็วนี้ค่ะ
ไม่เท่านั้นนะจ๊ะครั้งนี้ค่ะปอยบอกว่า
ได้รับโอกาสโชว์ลูกคอร้องเพลงประกอบละคร
เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ภาพยนตร์ที่ปอยได้ฉายไปแล้วนะคะ
อย่างเล่นอย่างชื่อเรื่องชื่อในนั้น
ได้ฉายแล้วแล้วก็ตอนนี้ภาพยนตร์ที่ปอยถ่ายจบไปแล้ว
ซึ่งก็ปลายปีค่ะจะได้ชมกันค่ะ

อันนี้กดดันกว่าเพราะว่าห่างหายไปนานมากค่ะ
แล้วก็ ละครเรื่องนี้ไปโดนกดดันกับพี่ต่ายนัทพลมาก
ในเรื่องบังคับให้บอยร้องเพลงประกอบละคร
ซึ่งปอยเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วแบบ
มีคนปลาหินนะโอ้ยากมาก
คือมันจะมีคนไกด์มาให้เราปอยฟังใช่ไหมคะ

ไม่ถอนตัวค่ะแต่ว่าก็บอกทุกคนว่าอย่าคาดหวัง

เป็นโอกาสดีสำหรับเธอแล้วกันที่จะได้ร้องเพลง
แต่เชื่อว่าทุกคนไม่ได้ว่าคาดหวังว่าจะเพราะขนาดไหน
แต่ว่าเขาก็อยากเห็นว่าผลงานของปอยเนี่ย
ในอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นยังไงนะคะ